นาฬิกาสี่นาทีแล้วนะครับช่วงนี้มาตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันนะฮะ
เพราะว่าคุณคุปตนันมีเรื่องเตือนพายุอีกแล้วนะครับสวัสดีคุณคุปตนัน

ทั้งสองท่านนะครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ

ไปแล้วนะครับหนึ่งลูกพายุก่อนหน้านี้ที่ไปสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างเลยทีเดียวนะครับ
แถวบริเวณจังหวัดประจวบคิริขันทัพสแก่เนี่ยถือว่าได้รับผลกระทบค่อนข้างหนักนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปถ้าหากไม่มีกลุ่มฝนตกหนักเข้ามาซ้ำเติมในพื้นที่
ก็คาดการณ์ว่าสถานการณ์จะค่อยๆดีขึ้นนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับมีพายุหนึ่งลูกก่อตัวขึ้นอีกแล้วนะครับ
พายุลูกนี้เนี่ยนะครับมีการคาดการณ์ว่าก็จะมีการพัฒนาความเร็วลมจนกลายเป็นพายุกำลังแรงอีกลูกหนึ่ง
บริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ก็คือแถวที่มีการก่อตัวของพายุตัวเดิมนะครับ
แต่ว่าพายุลูกนี้เนี่ยนะครับมีการคาดการณ์ว่าทิศทางของเขาเนี่ยจะเป็นพายุที่มีการดูดเอาลมหนาวมาเยือนเมืองของของเราเนี่ย
คุณผู้ชมครับนี่คือภาพถ่ายดาวเทียมนะครับแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวขึ้นณขณะนี้

แถวบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยเนี่ยนะครับ

ศรีธรรมราชพัทธลุงใครอยู่บริเวณดังกล่าวมีโอกาสเกิดฝนนะครับ
วันนี้ตลอดทั้งวันจะออกจากบ้านก็พกอุปกรณ์กันฝนไปด้วยนะครับ
นี่คือเป็นกลุ่มฝนที่เกาะตัวจากหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็คาดการณ์ว่าจะพัฒนาความระลมอย่างต่อเนื่อง
ที่เห็นเป็นเส้นนี้คือลักษณะของกลุ่มเมฆกลุ่มฝนที่มีการก่อตัวขึ้น
ในลักษณะของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับ

ที่ในระยะวันสองวันนี้จะมีบทบาทอิทธิพลต่อสถานการณ์ฝนในพื้นที่ประเทศไทย
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ

เป็นกระแสลมที่เคลื่อนที่ในระดับสูง
สูงจากพื้นดินประมาณห้ากิโลเมตร

จึงมีการดูดเอาไอน้ำดูดเอาความชื้นต่าง

่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆที่มีลักษณะการก่อตัว
เป็นในแนวสูงหรือว่าแนวดิ่ง
จึงทำให้มีโอกาสเกิดกลายเป็นฝนฟ้าขนอง
ฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นในพื้นที่ได้
หลังจากเกิดฝนแบบนี้เสร็จ

นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ส่วนพื้นที่ภาคอีสานอดใจรอนิดหนึ่ง
ตอนนี้หนึ่งปัจจัยสำคัญที่จะเข้ามามีบทบาทต่อ
สถานการณ์ลมหนาวในพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยนะครับ

ก็คือเรื่องของการก่อตัวของพายุหมุนเข็ดร้อน

วันนี้เขาไปอยู่ในแถวบริเวณทางตอนกลาง

จากลมหนาวที่มีการแผ่มาเป็นระยะระยะเนี่ยนะครับ
ก็ทำให้พายุลูกนี้คาดการณ์ว่าจะอยู่ในทะเล

มีทิศทางมุ่งหน้าไปบริเวณเกาะไหลำนะครับ
ระหว่างที่มีการเคลื่อนที่ก็จะมีการดูดเอาลมหนาวจากบริเวณทางตอนบน
ลงมาปกกลุ่มพื้นที่ภาคอีสานของไทยเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นช่วงแรกก่อนที่เราจะได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็น
ก็จะมีลักษณะของฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
หลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะเย็นลงอีกครั้งหนึ่ง
ในช่วงตั้งแต่วันที่ สิบสอง ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบสี่ นี้
ก็อดใจรอนิดหนึ่งสำหรับใครที่ชอบลมหนาว
แต่ทีนี้ตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาหลายพื้นที่มีท้องฟ้าอึมครึม
ท้องฟ้ามัวหน่อยนะครับบางพื้นที่มีฝนตกปล่อย
ฝนเหล่านี้นั้นเกิดจากอะไรเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูกราฟิกกราฟิกนี้
เป็นการอธิบายลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นกับเมืองไทยของเราตอนนี้
ก็คือการที่มีลักษณะของอากาศเย็นอากาศอุ่นเข้ามามีอิทธิพลต่อเมืองไทยของเรา
สีน้ำเงินคืออากาศเย็นสีเหลืองคืออากาศอุ่น
สิ่งที่เกิดขึ้นกับเมืองไทยของเราตอนนี้ก็คือลักษณะของอากาศเย็นคือมีการปกคลุมอยู่แต่เดิม
ตอนนี้อ่อนกำลังลงครับถูกแทนที่ด้วยอากาศอุ่นที่ค่อยช้อนเข้ามา
ลักษณะแบบนี้เองจึงทำให้มีการก่อตัวของกลุ่มเมฆเกิดขึ้น
ซึ่งกลุ่มเมฆที่ก่อตัวเป็นกลุ่มเมฆที่ก่อตัวไม่ได้สูงมากนัก
จึงเป็นท้องฟ้าอึมครึมขมุกขมัวแบบนี้มีฝนตกปล่อย
แต่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป
ก็จะเป็นลักษณะของอากาศเย็นเข้ามาแทนที่แทน
แบบนี้ต้องระวังครับเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วครับว่า
สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือความแปรปวนสภาพอากาศอย่างฝนฟ้ากันนอง
ซึ่งอาจจะทำให้เกิดความสูญเสียความเสียหายเกิดขึ้นได้นะครับ
และนี่คือภาพรวมของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป